พ่อลูกคู่นี้ก็ขับรถกันมา

เห็นว่าตรงข้างทางก็จะมีต้นจามจุรีปลูกไว้เป็นแนวยาวเลย

ขวางลงมาพวกกิ่งอะมันขวางถนนลงมา ลูกสาวบอกพ่อพ่อจอดจอดจอด ค่ะ
จอดแล้วลงไปทำแบบนี้ครับ
พ่อนี่แหละลงลงไปตามคำสั่งของลูกฮะแล้วลูกก็ไปช่วยนี่ลากกิ่งไม้ออกมา
เก็บไปให้ครับเก็บเข้าข้างทางแล้วก็มีพลเมืองดีอีกคนนะคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นพอดี ทางขวานี่นี่ก็เลยจอดเลย
ลงไปช่วยกันเก็บครับนี่แหละฮะจิตสาธารณะเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาประมาณสักห้าโมงครึ่งครับ
ตรงนี้คือถนนทางหลวงชนบทพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าตูม
ที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป
ยังจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็เจอว่ามันมีต้นจามจุรีปลูกเรียงกันเป็นแนวยาวกว่าแปดสิบเมตร
แล้วก็มีเศษกิ่งไม้เนี่ยร่วงมากองเพียบเลยคาดว่าก็พายุลมฝนนั่นแหละคุณผู้ชม
วันสองวันนี้ลมฝนเยอะ ประกอบกับมีรถบรรทุกขับผ่านไปผ่านมา
รถบรรทุกก็เลยไปเกี่ยวเอาเกี่ยวไอ้กิ่งไม้ตกลงมากีดขวางถนนด้วยครับ
แต่เห็นภาพแบบนี้น่ารักจังเลยอะเพราะ ว่าน้องเนี่ยโอ้โหมาช่วยลงลงมาช่วยแบบนี้ เออ
อยากถามน้องเหมือนกันค่ะ น้องอภิสราคันชมพูคันทชมพูนะคะ
น้องเล่าว่ายังไงตอนที่มาเจอกับพ่อลองฟังน้องหน่อยนะคะ
เจอกิ่งไม้ร่วงขวางถนน แล้วหนูก็บอกให้พ่อจอด
แล้วหนูก็ลงไปเก็บแล้วก็มีพี่มอไซค์ เขา ผ่านมา
เขาเลยลงมาช่วยเก็บ ดีใจ ถ้าหนูไม่เก็บก็ มีมอไซค์ขี่มา
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
โอ้โห น้องน้องความคิดดีมากเลยนะคะ น้องอภิสรานะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุแน่นอนแหละ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อของน้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้

เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เหมือนกับเขาไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเอง
แต่นึกถึงคนอื่นแล้วก็นึกถึงสังคมนะคะ
ยังไงให้ประสบการณ์กับลูกด้วยว่า
ในการที่จะไปเก็บของออกจากถนนเนี่ยต้องระวังอะไรบ้าง
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับฝากนิดเดียวครับ